เป็นประจำทุกเช้านะคะได้เวลาของครอบครัวบัวหลวงแล้ว
วันนี้เป็นคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนแล้วก็คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค

หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ

ยังบวกได้ต่อเนื่องนะแต่ว่าโอเคระหว่างวันเนี่ยบวกไปทำจุดสูงสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม จุด

แต่สุดท้ายท้ายตลาดก็ย่อลงมาหน่อยนะครับเหลือปิด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะครับ
ต่างชาติเองนักลงทุนสถาบันต่างชาตินะฮะที่เราเรียกฝรั่งเนี่ยก็ยังซื้อต่อเนื่องนะครับ

ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนี้น่าจะประมาณสัก แปดพัน แปดพันล้านแล้วนะครับ แปดพันกว่าแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีที่ค่อนข้างดีนะครับ
นักลงทุนสถาบันต่างประเทศให้ความสนใจในการลงทุนหุ้นตลาดหุ้นไทยเรา
ครับในขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศครับเมื่อคืนก็ทางฝากฝั่งทางอเมริกาเองนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันใช่ไหมฮะแล้วก็ตลาดหุ้นก็ถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับ
ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนะหุ้นทั่วโลกดูเหมือนว่าก็อยู่ในโหมดขาขึ้นอ่านะ
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ ตอนนี้น้ำมันด้านผู้ผลิต ลดกำลังการผลิตมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เจ็ดล้าน
นะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อคืนก็ปรับตัวขึ้นได้ดี อยู่ประมาณสักห้าสิบสองเหรียญโดยประมาณ ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดี ใช่ครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดในรอบหลายปีนะฮะ นั้นปีนี้
ปีที่แล้วน้ำมันก็ปรับขึ้นมาแล้วปีนี้ก็ยังน่าจะยังยืนอยู่ในระดับสูงอยู่
ก็ทำให้ตัวกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพลังงานนะครับน้ำมันนะครับก็อาจจะยังเล่นได้
และอย่างยิ่งโดยเฉพาะทางฝั่งอเมริกานะครับก็ทั้งเรื่องของนายโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมฮะว่าที่
เมื่อวานนี้เขาเป็นพูดง่ายพูดกับสื่อเป็นครั้งแรกนะ

เขาบอกเขาจะเป็นคนแรกเลยที่จะทำสร้างงานให้กับอเมริกามากที่สุด
ตั้งแต่พระเจ้าสร้างโลกมาเนี่ยโอ้โห
บอกว่าให้ตลาดแรงงานของอเมริกาแต่ว่าปัจจุบันคุณมาร์กนี่ก็ต้องต้องยอมรับว่าสหรัฐเองเศรษฐกิจเขาดีขึ้นนะ ใช่ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเองเนี่ยก็มองว่าการสร้างงานของอเมริกาในตอนนี้เนี่ยอัตราการจ้างงานหรืออัตราว่าง
เงินเดือนฮะก็คึกคักเหมือนกัน มีเรื่องให้ตื่นเต้นก็คือว่าช่วงต้น ปีนะก็ใกล้แล้วโบนัสจะออกแล้ว ครับ เริ่มคือเดือนนี้คึกคักนะอ๋อ อ๋อได้โบนัส
ได้เงินก้อนมาได้โบนัสมาก็ต้องบริหารจัดการ
บริหารจัดการอย่าเพิ่งเอาไปใช้หมดนะ อย่าเพิ่งเอาไปใช้หมด
นี่เรามีแนวทางคร่าวครับว่าโบนัสเงินก้อนมาปุ๊บ
หรือบางคนอาจจะบอกไม่ใช่โบนัสก็ได้เป็นเงินก้อนสักก้อนอาจจะได้มาตอนปีใหม่
ผู้ใหญ่ให้มาต้องมาทำจัดสรรอะไรยังไงดี

อันดับแรกเนี่ย มักส่วนใหญ่คนไม่จะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของใช้หนี้ อ๋อ

เราเวลาบอกโอ้โหมีรายได้มีโบนัสที่มันเป็นช่วงเวลาแห่งความมงคล

โดยเฉพาะหนี้สินส่วนบุคคลเนี่ย
หนี้บุคคลเนี่ย หนี้บัตรเครดิตหนี้กดเงินสดต่าง หนี้บัตรเครดิต
เนี่ยเพราะอัตราดอกเบี้ยพวกนี้เนี่ยโอ้โห ร่วมยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะครับ ผลตอบแทนจากตลาดหุ้นไทยในเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตไปละยี่สิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วบางคนเนี่ยไปฝากแบงก์เนี่ยบอกโอ้โห
มีเงินสดฝากแบงค์ได้ประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โดนดอกเบี้ยพวกนี้ไปยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนแรกที่ควรจะมาจัดการเลยนะครับ
ออกไปก่อน ตัดภาระค่าใช้จ่ายทางการเงินไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
ปิดหนี้อาจจะปิดบัตรเครดิตหรือลดลดลงมาก็ได้

นะครับนอกเหนือจากนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งน่าใจคือหนี้บ้านฮะ

บ้านเองเนี่ยก็คือถ้าเราไปโปะนะ
มันเป็นการลดต้นลดดอก
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราโปะไปปุ๊บดอกเบี้ยมันจะลดลงลดลงไปเรื่อย
อันนี้ก็จะช่วยเรื่องของหนี้สินภาระต่างในอนาคตได้
ใช่ครับแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยไปโปะหนี้รถยนต์ดีไหม

แต่ผมมองว่าอันนี้ด้านรถยนต์เนี่ยด้วยดอกเบี้ยเนี่ยเขาคิด

โปะไปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ

ว่าแต่ละปีที่ผ่านมาเรามักจะไปซื้อกันช่วงปลายปี
โอ้โหนี่ถ้าอย่างปีที่แล้วเนี่ยคนซื้อปลายปีกับซื้อต้นปีนะ

ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้เพราะต้นปีราคามันถูกไง

แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้แล้วว่าปีนี้กับปลายปีเนี่ย

นะครับเพื่อจะได้ไม่ไม่เสียทีนะอุตส่าห์ได้เงินก้อนมาแล้วนะครับ
ยังเป็นเงินออมเงินก้อนที่เราเอาไปใช้ในอนาคต
ที่โบนัสออกเลยนะสักนิดสักหน่อยยังดีนะครับ อันถัดมาครับก็คือเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมตามเป้าหมายชีวิต อ่า
เหลือบางส่วนก็กันมาลงทุนเพื่อเป้าหมายระยะยาวของเรา

ก็เพื่อตอบแทนเป้าหมายต่างอย่างเช่นวางแผนการศึกษาบุตร
หรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่ที่เราต้องการในชีวิต

อันถัดมาครับเรื่องของการกันสภาพคล่องครับพี่ปิ๊ก
บางคนเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะ
เกิดมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินเนี่ย
โอ้โหสุดท้ายไม่มีต้องไปกู้ไปยืมเป็นหนี้อีก
เพราะฉะนั้นเงินสำหรับการการสภาพคล่อง

เผื่อเหลือเผื่อขาดนะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อว่า

ก็พัฒนาตัวเองอีกสักทีนึง

อยากจะหาอะไรใหม่ในชีวิตทำนะ
อยากจะสร้างความรู้ความสามารถ

ต้องมีเรียนรู้ต่อเนื่อง
แล้วก็อันสุดท้ายครับพี่ปิ๊ก
หลังจากที่จัดการหนี้แล้ว

อะไรต่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็สักหน่อยนึง ให้รางวัลชีวิต นะครับอาจจะซื้อของให้ตัวเองก็ได้ ครับ อ่า ปรนเปรอตัวเองหน่อยนะ เออก็บอกว่า

ก็ต้องให้คืน
คืนกำไรให้ คืนกำไรให้กับชีวิตหน่อย

สำหรับการวางแผนจัดการเงินโบนัสครับผมคุณมิ้น ครับ ค่ะ

ใครได้โบนัสยินดีด้วยนะคะ

เขาบอกแล้วมี หก วิธีในการบริหารจัดการโบนัส

หา หก วิธีบริหารจัดการหนี้กันแทนนะคะ